มาช่วยเหลือคนในสังคมกันต่อนะครับ
เรื่องราวชีวิตของคุณตาคุณยาย
ที่คุณตาต้องดูแลคุณยาย
โดยใช้หัวใจในการดูแล
เพราะว่าชีวิตค่อนข้างลำบากเหลือเกินนะครับ

แล้วก็ล้มหัวฟาดพื้น

โดยมีคุณตาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด

เพราะว่าชีวิตค่อนข้างลำบากเหมือนกันนะครับ
โดยคุณตาหรือว่าคุณตาสมพงศ์ศรีสัน
ต้องคอยดูแลคุณยายทุเรียน
แจ่มศรีภรรยาที่ประสบอุบัติเหตุ
ล้มหัวฟาดกับเสารั้วบ้าน

หลังจากการผ่าก็ต้องอยู่ในสภาพที่พิการนะครับ
แขนขาใช้งานไม่ได้พูดจาไม่ได้นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เลย
มีเพียงคุณตาที่ต้องเป็นทุกข์ ในการดำเนินชีวิตเป็นทุกอย่าง
ในการดำเนินชีวิตให้อยู่รอดนะครับ
รวมทั้งคอยเป็นกำลังใจให้กับคุณยาย
ด้วยความรักและความหวัง

เมื่อปี๕๕คุณยายประสบอุบัติเหตุ

และหลังผ่าก็ต้องอยู่ในสภาพอย่างที่เห็นนะครับ

ทำให้คุณตาต้องดูแลอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เราก็ทำอะไรไม่ได้อะอย่างเงี้ย ก็ต้องดูแลไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วไม่ก็ไม่มีรายได้อะไรก็มีแต่ไอ้เบี้ยยังชีพกับเบี้ย
คนพิการ แค่นั้นนะ ไอ้ที่ว่าจะได้อะไรไปทำงานทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าเราทิ้งไปไม่ได้ถ้าทิ้งไปแกเดี๋ยวแกเป็นอะไรแกกินเองอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้น เราอาบน้ำอาบอะไรเราก็ต้องเข็นรถไปอุ้ม ทำอะไร คือต้องหาดูแล

ส่วนเรื่องของรายได้

ส่วนคุณยายก็ได้รับเบี้ยยังชีพคนพิการนะครับ
ส่วนลูกซึ่งมีอยู่สามคนก็อยู่ต่างจังหวัด
ต่างคนต่างมีครอบครัวหาเช้ากินค่ำ
นานถึงจะกลับไปเยี่ยมพ่อกับแม่นะครับ
ขณะที่บ้านที่อยู่กันสองคนก็เป็นบ้านเช่า
ก็เช่าอีกเดือนละห้าร้อยบาทนะครับ

จากผู้ที่มีจิตเมตตาในการช่วยเหลือ

คุณตาจะต้องดูแลคุณยายไปตลอดชีวิต
คุณยายก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันกับคุณตาด้วยนะครับ
ดังนั้นใครที่อยากจะช่วยเหลือครอบครัวนี้
เมื่อสักครู่นี้เราขึ้นบัญชีให้นะ